เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของวัดวัดนี่แหละ คุณพระช่วย อะตกใจ อืม
ช่วยไหม คุณพระช่วยของจริง ตกใจ มันต้องเป็นเรื่องอะไรน่าตกใจ
คุณผู้ชมปกติเนี่ยหลายคนใช้คำนี้เป็นแบบอุทานใช่ไหม
ช่วยอันนี้ช่วยของจริงเพราะว่าเป็นพระสงฆ์ค่ะ
ช่วยดับไฟไฟกำลังไหม้วัดอยู่คุณผู้ชมค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณดูสิเนี่ยโอ้โหควันแบบ
ฟุ้งมาแต่ไกลเลยกลุ่มควันลอยฟุ้งแบบนี้
คุณผู้ชมเป็นฝีมือของใครเป็นหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาแอบมาจุดไฟเผาใบไม้ภายในวัดบริเวณวัดท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ค่ะทางพระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
ช่วยกันขนน้ำมาดับไฟกันยกใหญ่เลยค่ะ
เพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามไปยังสาราข้างกุฏิพระที่อยู่ใกล้กัน
เนี่ยเห็นไหมคุณพระช่วยของจริง
แบกน้ำถือถังมาเนี่ยสองถังสองมือเลยนะฮะ
พระพินรัฐพระลูกวัดเล่าให้ฟังบอกว่าศรีกาที่เป็นคนจุดไฟนี่นะ
คือเขาก็มีบ้านอยู่แถวตลาดท่ายางนี่แหละ
แต่ไม่รู้เป็นอะไรแกก็ชอบมานอนมาอาศัยอยู่ในวัดนี่นะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มาสอบถามขออนุญาตนะขอเผาใบไม้ได้ไหม
เผาทำไมเจ้าว่าถามอยากจะปลูกผักตรงนี้ที่มันว่างนะ
แต่ว่าเจ้าอาวาสไม่อนุญาตค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้สภาพอากาศร้อน
ลมก็แรงเกรงว่าจะทำให้ไฟลุกลามอาคารบ้านเรือนอะไรก็ว่ากันไป
ห้ามยังไม่ทันจบเอ้าไปจุดไฟเผาซะแล้วคุณผู้ชม
จนกระทั่งตกเย็นเนี่ยอย่างที่บอกไปผู้หญิงคนนี้แอบเข้ามาจุดไฟเผาใบไม้ค่ะ
ไม่สนใจคำเตือนของทางเจ้าอาวาสเลย
ไฟก็ลุกลามเข้าไปในระยะที่แบบว่าใกล้รถกระบะของชาวบ้านด้วย
คือแบบว่าชาวบ้านมาทำบุญอะไรอย่างนี้เนาะ
รถก็จอดไว้เต็มไปหมดเลยเดือดร้อนไปถึงพระพินรัฐนี่แหละค่ะ
กับชาวบ้านระแวกนี้ค่ะช่วยกันขนน้ำมาดับไฟที่ไหม้ลุกลาม
จากนี้ชาวบ้านช่วยกันหากิ่งไม้สดมาช่วยตีดับไฟกันด้วย
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนหญิงชราคนนี้ไปแล้ว
บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอีก
โชคยังดีครั้งนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายใดนะคะ

เออจริงอันนี้พระมาช่วยเลย ใช่ค่ะ